แม่บ้านประจันบาลสวัสดีค่ะ

ท็อปดารณีนุษย์ประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
แม่ปิดเสียงทำไมเนี่ย

อยากจะเป็นเด็กเพราะว่าดีใจกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วแน่นอน
คุณผู้ชมเจอเราสามคนนะคะสามแม่บ้านกับเรื่องราวดี

นั่นดิไม่ทันแล้วแม่อ้าว
แต่แม่นะมีอะไรบางอย่างจากตอนที่สมัยแม่เป็นสาวอยากจะถ่ายทอดด้วยแหละ
จริงเหรองั้นวันนี้เอางี้ดีกว่านำเหนอเรื่องนี้เลย
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกาวแล้วก็อภิษด้วย
เรื่องของอภิษเข้าไปเกี่ยวด้วยเลยเหรอคะ?
เรื่องอะไรคะอยากปรึกษาคุณแม่ไง
อยากรู้แล้วว่าเรื่องอะไรทำไมมันมีชีวิตของอภิษเข้าไปเกี่ยวด้วย
คือวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่มือใหม่ไง
ก็เตรียมตัวความเป็นคุณแม่แล้วน้องก็อาจจะแบบแต่งงแต่งงานมี

การท้องการตั้งคันคุณผู้ชมคะอีกหน่อยนี่นะ
ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเราก็ต้องดูแลลูกแล้วทำไงดี
พร้อมยังไงคุณแม่คะ แล้วตั้ง ท้องเก้าเดือนจะทำยังไงแล้วคลอดออกมาจะทำยัง ไง ใจเย็นๆใจเย็นๆในฐานะที่คุณแม่เองเนี่ยเป็นคุณแม่ที่มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชน แล้ว ลูกน้อยของเราล่ะ แม่คะหนูเคยเห็นแม่กินรกตัวเอง ฮะ ลูก แม่แค่กัดตอนนั้นน่ะแม่จะกินแล้วหมอห้าม
บอกว่าอย่ากินให้เอาล็อกตากไว้ให้แห้ง
แล้วก็มาฝนนะช่วยลูกได้ในเรื่องของโรคหอบหืด

เรื่องจริงอันไหนเรื่องเล่นเนี่ยเอาไปลองแยกแยะดู
แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าในฐานะที่คุณแม่เป็นแม่นะ

ลูกกาวลูกพิษมีข้อสงสัยอะไรถามมาได้เลย

ทำไมอะกลัวแม่ต่อเต็ม

ถ้าเกิดแม่ตอบเองบางทีอาจจะไม่แม่นยำไงมันนานมาแล้ว

เรื่องราวเกี่ยวกับการตั้งคันดูแลบุตร

ทย์หญิงอุรารมพันธุมผล

กุมารเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดและป
กำเนิดโรงพยาบาลพญาไทยหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่กับแพทย์หญิงอุรารมพันธุมผลนะคะ
กุมารเวชศาสตร์อนุสาขากุมารเวชศาสตร์ทารกแรกเกิด
และปริกำเนิดโรงพยาบาลพญาไท

ดีค่ะ คุณหมอชื่อเล่นอะไรคะ ชื่อตาล

เมื่อสักครู่นี้โอ้โหยาวมากเลยเนาะ ค่ะ

ท้องแล้วท้องแล้ว ไม่ท้อง

เลยอยากมีเรื่องถามคุณหมอเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ได้เลยค่ะ

งั้นผู้ชมนะคะที่กำลังเป็นคุณแม่มือใหม่
หรือวางแผนอยากจะมีลูกแบบน้องกาวนะคะ
ตั้งใจฟังกันให้ดีเลยค่ะ เริ่มเลย หรือหรือยังไม่อยากมีแต่อนา
คตจะอยากมีก็ต้องฟัง เริ่มเลยค่ะคุณหมอ
ก่อนตั้งคันเนี่ยนะคะคุณหมอคุณแม่เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง
เพื่อที่จะต้อนรับลูกของเรา

ตรวจความพร้อมก่อนตั้งคันค่ะ

อันนี้คือต้องให้คุณหมอตรวจเท่านั้น
ใช่ค่ะต้องไปเจาะเลือดดู เขาบอก
ตรวจกันก่อนที่จะแต่งด้วยนะ
ที่จริงควรจะตรวจตั้งแต่ก่อนแต่ง

จะมีตับโตม้ามโตด้วย

สมมติว่า คุณแม่เป็นภาหะ

แล้วถ้าเป็นพาหะก็คือ

แสดงอาการ เราต้องดูว่าคนที่มาเป็นคู่เราเป็นหรือเปล่า อันนี้เนี่ยแล้วโรคทาลัสซีเมียเนี่ย ใช่ค่ะ
ถ้าตรวจเจอว่าเป็นแล้วอาการมันจะเป็นยังไงอะคะ เอ่อ
ถ้าเป็นแค่ภาหะอย่างคุณกาวเนี่ยค่ะ

ก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้

ว่าเวลาป่วยอาจจะมีอาการที่
ป่วยรุนแรงกว่าคนที่ไม่เป็นโรค
ส่วนคนที่เป็นโรคเขาก็จะมีอาการที่ซีดค่ะนะคะอาจจะมีตัวเหลืองตาเหลืองให้เราเห็นอีกอันหนึ่งที่มองไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่าต้องคลำ
ด้วยหมอแพทย์ด้วยแพทย์ตรวจนะคะคือการคลำม้ามค่ะ
เขาอาจจะมีม้ามโตบางท่านอาจจะมีตับโต

ถ้าเป็นโรคนะคะแล้วก็จะอันตรายนิดนึง
ก็คืออาจจะต้องไปให้เลือดบ่อยนะคะ
หรืออาจจะบางท่านถ้าเป็นรุนแรง
ก็อาจจะทำให้ลูกเสียชีวิตในคันได้

ที่จริงที่จริงควรจะเหมือนแบบว่า

แต่งเอาอย่างนี้คุณหมอโปรแกรมตรวจก่อน
จะเป็นคู่รักคู่สมรสแต่งงานกันเนี่ยนะคะ
มีตรวจภาหะทาราซีเมียตรวจอะไรอีกบ้าง

ต้องตรวจภูมิคุ้มกันของคุณแม่ว่าคุณแม่เคยเป็นหรือเปล่า
ตรวจความเข้มข้นของเลือดค่ะ

แล้วก็ตรวจเรื่องของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นต้องบอกบางทีฝ่ายชายเนี่ยนะ
พอขอชวนจุงไปตรวจโกรธ
หาว่าดูถูกเหรอว่าผมไม่สะอาด

พอแต่งไปแล้วแล้วพอจะมีลูกมีไม่ได้
ตรวจทั้งทางด้านผู้หญิงและผู้ชายไปพร้อมกันนะคะ
ผู้ชายเขาก็จะตรวจจำนวนอสุจิ
แล้วก็ดูปริมาณแล้วก็ดูหางค่ะ
ดู ดูหางของตัวอสุจิ ใช่ค่ะ ว่ามีหงิกมีงอไหมอย่างนี้ค่ะ เวลาว่าย

ส่วนฝ่ายผู้หญิงก็จะต้องไปให้คุณหมอสู
ดูว่าท่อนำรังไข่เป็นอย่างไร อ่ามดลูกเป็นอย่างไรตันไหมตัน ไหม
คว่ำไหมหงายไหม โอ้ยมีลูกมาแล้ว ไม่คว่ำ อันนี้รู้จริง
แต่ว่าไข่เต็มท้องเลยเหมือนปลา แม่ปูไข่นี่ยังไม่ได้ผลิตลูกไม่ได้
ไข่ไม่สวยคุณหมอ คุณหมอถามหน่อยละกันอย่างอายุของพี่กาวเนี่ย
มันจะเข้าเลขสี่แล้ว มันยังเหมาะกับการมีลูกอีกไหมคะ

ประมาณ สามสิบห้า ปี นี่นี่นี่นี่ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ยังมีประจำ อ้าว หมดแล้วดิหมอ
เดือน ยังมีโอกาสมีได้ ต้องรีบนิดนึง เนื่องจากว่าเอ่ออายุของคุณแม่ มีอยู่ มีได้มีได้ คือไม่มีอันตรายใช่ไหมคะ
ที่สูงขึ้น

แต่ว่ามันจะไปเพิ่มโอกาสของลูก
ที่จะมีความผิดปกติ

ก็คือจะมีสติปัญญา
แต่คุณแม่เช็คสามารถเช็คได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อไหร่ที่เริ่มตั้งคันปุ๊บ

สามารถที่จะเช็คได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำนะคะ
นี่ก็เลยวัยเจริญพันธุ์มาเป็นวัยเจริญอาหารแล้วค่ะ
คะ ไม่ว่าจะวัยเจริญพันธุ์หรือวัยเจริญอาหาร
คุณแม่บ้านที่กำลังจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่มือใหม่
ก็อย่าลืมไปตรวจเช็คร่างกายเบื้องต้นให้พร้อม

ว่าถ้าท้องแล้วจะต้องดูแลยังไงกันต่อสักครู่เดียวนะคะ